เจมส์เรืองศักดิ์ตัดให้คัดเลย

สามีสายเปย์นะคะเจมส์เรืองศักดิ์ตัวอย่างสามีแห่งชาตินะคะ

ครูก้อยภรรยาคนสวยกันเป็นแถวค่ะ

ก่อนหน้านี้นะคะเปย์ที่ดินกว่า แปดสิบห้า ล้าน

อยากรู้ใช่ไหมคะว่าเคล็ดลับมันอยู่ที่ไหน
ไปฟังพี่เจมส์เลยค่ะ อยู่สามข้อเท่านั้นที่ผมท่องอยู่ตลอดเวลา หนึ่งต้องเข้าข้างเมีย สองต้องเอาใจเมีย นะครับสาม ให้กลับไปท่องหนึ่งกับสองไว้อะไรเงี้ยถ้ามีเรื่องของทรัพย์สินเงินทองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มี นี่ไง
ซึ่งความรักไม่ได้นะไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวผมเห็นหลายหลายคู่ที่

แต่เขารู้สึกว่าเขามีความรักมากกว่า
คนที่มีสตังค์เยอะอีก น่ารักมากคุณผู้ชมนอกจากจะมาบอกเคล็ดลับเรื่องการครอง คู่แล้วนะคะยังมาอัปเดตให้ ฟังด้วย นะคะว่า ใช่ครู ก้อย นะคะว่าอีกสองเดือนจะมีลูกคนที่สอง ค่ะอุ๊ย ภรรยาสวยสวย ภรรยาเขา สวยนะ ค่ะ
นะคะตามขั้นตอนวิทยาศาสตร์ค่ะเพราะว่าครูก้อยภรรยาได้เก็บไข
ไว้เรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงนะคะ เร็วๆนี้จะมีผลงานเพลงอีกแน่นอนค่ะ คิดว่า หลายๆคนเนี่ยก็ติดตามข่าวอยู่นะครับก็ประกาศตรงนี้เลยแล้วกัน
ประมาณสองเดือนไม่เกินครูก้อยเองก็ดูแลตัวเองอยู่ด้วย
เพราะฉะนั้นเรื่องร่างกายเรื่องผนังมดลูกเรื่องของอะไรต่างระบบภายในพร้อมนะครับ
อีกสองเดือนก็คือเอาตัวอ่อนใส่
ในงานบันเทิงของพี่เจมส์นะครับก็สามารถติดตามได้
ตอนนี้พี่เจมส์ก็มีเพจให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เสียง
เห็นพี่เจมส์แล้วนึกถึงอีกเพลงหนึ่งนะเพลงดังเขาสมัยก่อนเหมือนกันทำพรื้ไม่รักกันทั้งทั้งที่ฉันรักเธออย่าง
แรงทำพรือไม่รักกัน ใช่เขามีเพลงนี้ด้วยแล้วฉันบอกเลยว่าเห็นหน้าปุ๊บไม่ต้องทำพรื้อเลยเห็นถึงกระรักเลยแป้ง เพราะว่าเจเป็นคนใต้
หลานจึงหลักเลย จริงนะคะสามีสายเปย์จริงนะสามีคุณเปย์บ้างไหมคะ
ไม่ได้ครึ่งเท่านี้ค่ะแต่ไม่เป็นไรความรักไม่ขาดก็พอค่ะ